อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนอยู่บนโลกโซเชียล
เฟื่องระดาอินมากประเด็นนี้
จริงน้องเฟื่องขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างบ่อยเหรอหรือยังไง?

แล้วก็ตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ
วันนี้สรุปมาให้ฟังกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยล่ะค่ะ
กรณีสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ปล่อยมาเป็นเวอร์ชันเบต้า
เตรียมจะให้บริการแบบเต็มรูปแบบเร็วนี้นะคะ
ทำให้ผู้คนบางส่วนวิจารณ์แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า
หรือตั้งใจแล้วก็ถูกกฎหมายจริงหรือเปล่า
ปิดตัวไปไม่นานนี้ค่ะ
ดาวน์โหลดมาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ
ก็มีการเปิดใช้งานแล้วก็โพสต์ข้อความประชาสัมพันธ์

แต่ว่าก็เพิ่งมาเป็นข่าวใหญ่ก็ประมาณสักสองสามวันที่ผ่านมานี่แหละ
ที่โอ้โหมีคนมาแชร์เรื่องราวนี้ตีพิมพ์ออกมานะคะ

บอกว่าผู้โดยสารจะสามารถเรียกใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่ถูกกฎหมายผ่านแอปนี้
ภายในพื้นที่ที่จะทยอยขยายบริการให้ครอบคลุมทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

หรือค่าเรียกผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
อีกทั้งก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ
แสดงข้อคิดเห็นของนายเฉลิมช่างทองมดัน
ซึ่งก็เป็นนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทย
ผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างผ่านแอป
จะต้องเป็นผู้ขับขี่ที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องกับกรมการขนส่งทางบกเท่านั้น

นอกจากนี้ยังมั่นใจว่าจะช่วยตอบโจทย์การใช้งานของผู้โดยสารได้อย่างแน่นอน
ไปฟังเสียงของนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยกันค่ะ
ของเราเองเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาในกลุ่มของพวกเรา
ก็คือคนที่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
และคนที่มีป้ายสาธารณะเท่านั้น โดยการรับรองจากกรมการขนส่งทางบก
ว่าเขาได้เป็นผู้ขับขี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายจริง
ด้านนายสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบก
นะคะก็บอกว่าเรื่องแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ทางกรมการขนส่งทางบกไม่ได้ห้ามใช้งานค่ะ
แต่ว่าการให้บริการไม่ว่าจะผ่านระบบอะไรต้องถูกต้องตามกฎหมาย
อาทิต้องเป็นรถที่จดทะเบียนเป็นสาธารณะต้องเป็นป้ายเหลือง
ขับขี่ต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ
รวมถึงการแต่งกายต้องเป็นไปตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดเอาไว้
หรือการกำหนดจุดจอดจุดตั้งวินต้องสอดคล้องแล้วก็ครอบคลุม

ซึ่งถ้ามีการบริการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมาย
เพราะว่าผู้ที่มาให้บริการเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในระบบทั้งหมด
นะคะ ถ้าเปรียบเทียบถ้าเป็น Uber Moto หรือว่า Grab Bike เนี่ยคือยังไงก็เป็นรถป้ายดำอันนี้ผิด ค่ะ
แต่ถ้าให้บริการแบบผิดกฎหมายก็ถือว่าทำไม่ได้
ก็คือให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปขึ้นทะเบียน
ไปเป็นใบขับขี่ในการขับรถสาธารณะ
แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องอันนี้ก็อาจจะทำได้ถูกไหม
อืมเป็นไปได้นะคะเขาบอกว่า จะเป็นอย่างนั้นไป ค่ะ
เขาออกมาก็ไปชื่นชมนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะเป็นการจ้างงาน
ให้กับวินมอเตอร์ไซค์ให้มีงานมากขึ้น
แล้วก็ไม่แบ่งพื้นที่ทับซ้อนป้องกันการโก่งราคา
เพราะบางทีแบบ rush hour หรือชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย
โอ้โหเป็นร้อยเลยเรียกใกล้อะไรอย่างนี้
บอกว่าจะมาช่วยอุดช่องว่างตรงนี้นะคะ
แต่จากการตรวจสอบหลายๆคนที่ทดลองใช้งาน
ตอนนี้พื้นที่มีคนคอมเมนต์เหมือนกัน

อะไรอย่างนี้ก็มีมาเหมือนกันนะคะ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างอูเบอร์อะไรอย่างนี้

Uber ธรรมดาเนี่ยป้ายดำผิด ผิดอยู่แล้ว ค่ะ

รถป้ายเขียวนะคะก็เป็นรถที่
ตามจริงแล้วเขาให้ไปส่งแล้วก็กลับมาที่วินตัวเองเท่านั้น
ไม่อนุญาตให้แบบไปรับจ้างสาธารณะ

ใช้วินที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อย
คือเขาก็จะให้บริการนอกจากจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์
นั่งรับส่งคนตามปกติแล้ว
อืม เดี๋ยวนี้เขาก็มีธุรกิจลักษณะแบบนี้เยอะ
ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปด้วยที่ร่วมกันกับปรายศนีย์ไทย

อันไหนฉันใช้ได้อันไหนฉันใช้ไม่ได้
อันไหนถูกอันไหนผิดกฎหมายเนี่ยแอบงงนิดนึง
แต่ก็หลายคนก็ยังอยากฝากอยู่นะคะ
เพราะว่าบางทีมันต้องให้มีผู้เล่นหลายคนในตลาดหรือเปล่า

ทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีมากขึ้นนะคะ